ประยุทธ์ลั่นปิดประตูนิรโทษกรรม

ฝากท่านประธานไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย

ไม่ต้องประท้วงแล้วครับเดี๋ยวประธานวินิจฉัยเอง
แต่ประเด็นที่ผมต้องให้ท่านอมรัตน์ต้องถอน
นี่คือการที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ

บอกว่านายกพูดหมาหมาได้ยังไง
มันมันไม่ควรจะเอามาใช้ในสภาแห่ง นี้ ค่ะ
ได้ค่ะ ดิฉันขอถอนนะคะ
ว่าคำพูดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะปิดประตูการ
รโทษกรรมเป็นคำพูดหมาๆค่ะ ไม่ไม่ต้องย้ำอีกแล้วครับขอให้ถอนคำพูดก็พอเลยถอนค่ะขอถอนค่ะ และมีการพูดเพื่อตอกย้ำจะถอนแล้วก็ตอกย้ำ
คำพูดเหล่านี้ล้วนเป็นพิษต่อร่างกายของเขาทั้งนั้นนะครับ
งั้นขอให้ท่านประธานอย่าให้เขาตอกย้ำอย่างนี้
สุภาพสตรีไม่น่ารักครับแบบนี้

สมาชิกที่ เป็น สุภาพสตรีแบบนี้ครับ พอแล้ว

ท่านนิโรธก็ให้ถอนคำว่าหมาออกเสียครับ
ถ้าผมถอนก็สุภาพสตรีผู้นี้คือปากหมาขอถอนออกครับ
ต่อไปให้พูดไม่ให้พูดคำนี้อีกนะครับ นะครับ
และให้เจ้าหน้าที่ด้วยช่วยช่วยตัดด้วยครับ
บันทึกเอาไว้ก็อายลูกหลานเขาในอนาคตข้างหน้า
ไม่กี่วันนี้ค่ะมีใจความว่าประยุทธ์ลั่น

ฝากท่านประธานไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย
ท่านพูดหมาหมาแบบนั้นได้ยังไงคะ

ท่านนี้ครับประท้วงตามข้อหกสิบเก้านะครับเมื่อกี้ท่านบอกว่า ท่าน
นำตัวเองท่านแนะนำตัวเองก่อนแล้วกัน
กราบเรียนประธานครับผมสายันยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมประท้วงคำข้อหกสิบเก้าครับที่ท่านสมาชิกท่านนี้ พูดเร็วมากฟังได้สับบ้างไม่ได้บ้างที่ท่านบอกว่าการอภิปราย
สองครับห้ามพูดใส่ร้าย ป้ายสีผมเรียนว่าที่ท่านผู้หญิงคนนี้พูดนะครับว่าอยู่ๆนายกนำรถถังมายึดอำนาจที่ผ่านมาปีห้าเจ็ดไม่มีรถถังสักคันหนึ่ง ผมว่าให้ถอนครับ พูดอย่างนี้มันเท่ากับดูถูกท่านนายกรัฐมนตรี ว่านำรถถังมาผมมีเห็นมีแต่เราปานครับ แล้วที่ออกมา
ยึดอำนาจก็เนื่องจากคนไทยแตกแยก และผมคิดว่าเมื่อกี้ฟังไปฟังมาเหมือนกับว่าที่นายกประชุมเอเปกครับ ท่านพวกนี้อยู่เบื้องหลังในการชุมนุม ด้วยครับ ขอบคุณครับท่าน เดี๋ยวท่าน
เรื่องประเด็นไหนอะไรต่างๆนี่ประธานจะวินิจฉัยนะครับ ท่านประธานคะดิฉัน
ไม่ผิดข้อบังคับ แต่ประเด็นที่ผมต้องให้ท่านอมรัตน์ต้องถอนนี่คือการ ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ
ท่านท่าน ที่ที่พูดสุดท้ายเนี่ยแหละครับ พูดว่าอะไรคะ
บอกว่า นายกพูดหมาหมาได้ยังไงเนี่ยมันมันไม่ควรจะเอามาใช้ในสภาแห่ง นี้ ค่ะ
ท่านท่านถอนครับ ได้ค่ะดิฉันขอถอนนะคะ
ว่าคำพูดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บอกว่าจะปิดประตูการนิรโทษกรรมเป็นคำพูดหมาๆค่ะ

ไม่ต้องย้ำอีกแล้วครับขอให้ถอนคำพูดก็พอ ท่านถอนเลย

อย่างนี้ คุณอมรรัตน์ครับ ผมฝากนิดหนึ่งครับว่า ในสภาแห่งนี้เป็นสภาทรงเกียรตินะครับ อีก
ถึงแม้เราจะไม่พอใจกันเป็นการส่วนตัวอะไรก็ตามก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่ควรจะเอาคำพูดที่มันที่มันไม่ค่อยเหมาะสมมาใช้นะครับ

ขอบคุณค่ะดิฉันเอา คำพูดที่ประชาชนฝากมานะคะในฐานะผู้แทน ราษฎรค่ะ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ไม่ได้ครับ
ไปจะไปเอาคำพูดที่ประชาชนฝากมาไม่ได้ครับท่านต้องท่านอยู่ที่นี่ท่านเป็นสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
ฉะนั้นจะไปเอาคำพูดที่คนอื่นพูดที่ไม่มีหลักอะไรมา ไม่ไม่ได้ครับ

ค่ะข้อแรกนะ คะถามไปแล้วนะคะข้อที่สองฝากไป ถึงพลเอกประยุทธ์ ท่าน ประธานครับท่านประธานครับเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ มีท่านสมาชิกประท้วงอีกครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ คือผมไม่จำเป็นต้องบอกว่าข้อบังคับที่เท่าไหร่
แต่ผมจะบอกเนื้อหาของข้อบังคับนะครับ การกล่าวก็เช่นเดียวกัน
การอภิปรายลักษณะนี้เป็นการใช้คำพูดที่ หยาบนะครับ
และมีการพูดเพื่อตอกย้ำจะถอนแล้วก็ตอกย้ำ
คำพูดเหล่านี้ล้วนเป็นพิษต่อร่างกายของเขาทั้งนั้นนะครับ
ขอให้ท่านประธานอย่าให้เขาตอกย้ำอย่างนี้สุภาพสตรีไม่น่ารักครับแบบนี้
สมาชิกที่ เป็น สุภาพสตรีแบบนี้ ไม่น่าล่ะครับปากอย่างกับหมาครับ พอแล้วครับพอแล้วครับท่านผม
ท่าน ท่านนี้ท่านนิโรธก็ให้ถอนคำว่าหมาออกเสียครับ ครับผม
ถอนก็สุภาพสตรีผู้นี้คือปากหมาขอถอนออกครับ

แล้วอีกข้อหนึ่งนะคะที่ ฉันฝากไป ถึงต่อไป ต่อไปเนี่ยไม่ไม่
ต่อไปให้พูดไม่ให้พูดคำนี้อีกนะครับนะครับ
และให้เจ้าหน้าที่ด้วยช่วยช่วยตัดด้วยครับ
บันทึกเอาไว้อายลูกหลานเขาในอนาคตข้างหน้า

ท่านประธานคะอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ฝากท่านประธานผ่านไป
ถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พูดคำว่ากฎหมายหรือให้ใครทำตามกฎหมาย
ดิฉันถามจริงๆดิฉันรู้ว่าท่านไม่อายคนค่ะ
แต่ท่านอายฟ้าดินบ้างหรือเปล่าคะ
ในฐานะที่เป็นคนที่ยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ทำนิรโทษกรรมให้ตัวเองก่อนเพื่อนเลยค่ะ
แล้วทำไมประชาชนตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ที่โดนคดีความมั่นคงเล็กๆน้อยๆจะได้รับการนิรโทษกรรมไม่ได้
นโยบายหกข้อนะคะที่ดิฉันได้กล่าวมา
ดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำไม่สามารถทำได้
เพราะถ้าทำได้ก็คงทำไปนานแล้วค่ะ ฉันขอ
ดิฉันขอให้พี่น้องประชาชนรู้เท่าทันภัยเงียบนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่แทรกซึมในสังคมผ่านกลไกกอรมน.
และทราบว่ามันเลวร้ายแค่ไหน
และข้อเสนอแนะ หก ข้อที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วว่ามันสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะคะ
ขอให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้
ร่วมกันทวงคืนประเทศไทยที่รักของเราออกมานะคะ
เงื้อมมือของกองทัพ
เพื่อให้ประเทศของเรามันมีความมีการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต
และส่งต่อประเทศไทยที่รักของเราที่อบอุ่นไปยังคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราขอบคุณค่ะ